ส่วนประกอบต่างของเรือนไทยมีความหมายเชื่อมโยงกับต้นกำเนิดที่มาจากน้ำ
เช่นแผ่นไม้ปิดขอบกระเบื้องหลังคาซึ่งยื่นพ้นหน้าจั่วออกมา
ศัพท์สถาปัตยกรรมที่ใช้คือปั้นลมหรือป้านลม
ให้คิดถึงผู้ใกล้ชิดกับลมมากที่สุดคือชาวเรือ
ลมประเภทที่เรียกว่าหางปลาย่อมแสดงให้เห็นชัดอยู่แล้วถึงความหมายที่เกี่ยวกับน้ำ
ส่วนปั้นลมทั่วไปอาจแปรรูปมาจากลำยองหรือลำตัวนาคดังภาพ
ทำให้ชวนคิดว่าต้นกำเนิดของปั้นลมอาจจะเกี่ยวกับเรือก็เป็นได้
เหงาบางชนิดมีลักษณะคล้ายหัวเรือชาวชาวา
คำที่ใช้เรียกปั้นลมในภาษาอังกฤษว่าบาร์กบอร์ด
แปลตรงตัวว่ากระดานเรือซึ่งก็เกี่ยวกับน้ำเช่นกัน
ทั้งหมดนี้สนับสนุนข้อสมมติฐานว่าเราเคยอยู่ในอารยธรรมน้ำมาก่อน ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน